เรื่องนี้ค่ะคุณผู้ชมพี่ชายน้องชายรุมทำร้ายรอปภ.
ปมเหตุมาจากที่น้องชายทะเลาะกับภรรยา
รอปภเห็นหวังดีไปช่วยห้ามปรามอย่างสุภาพ
พี่ชายฉุนแทนค่ะมาทั้งกระหน่ำตี
แล้วน้องก็ตามมาเอาเก้าอี้ฟาด
อาการรอปภนั้นเลือดคั่งในสมองเป็นตายเท่ากันเลยคุณผู้ชม
ดูภาพจากกล้องวงจรปิดจังหวะที่รปภถูกรุมทำร้ายหน่อยค่ะ ครับ

จังหวะนี้ค่ะที่พี่น้องเนี่ยรุมทำร้ายรอปภ.
นี่ลงไปกองอยู่กับพื้นเอาเก้าอี้ฟาดฟาดฟาดแบบนั้นนะคะ
ผู้ชายที่เป็นรอปภเนี่ยนะคะคือนายปัญญาอายุห้าสิบสามปี

ใช้ท่อนอะไรนะฮะท่อนเหล็กท่อนไม้ฟาดเขาแล้วไปรุมฟาดเขาแบบนี้
ใช่ค่ะนี่คือพยายามวิ่งหนีมาแล้วนะ
มาตรงร้านกาแฟสดหน้าโรงแรมเนี่ยที่อำเภอเมืองจังหวัดชนบุรี

แล้วเห็นไหมทำไมพี่น้องสองคนนั้นมารุมทำร้ายกันขนาดนี้ค่ะ
โอ้แล้วจนรอปภเนี่ยนะคะลุกไม่ไหวฟกช้ำตามร่างกาย หัวแตกอะนะคะ โอ้โห
เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นตอนประมาณตีหนึ่งครึ่งของวันที่ ยี่สิบห้า มกราที่ผ่านมาเนี่ยแหละ

สาเหตุเนี่ยมาจากที่คนน้องชื่อว่านายนรงฤทธิ์เนี่ยเขาทะเลาะกับเมีย
เมียคือนางสาวไข่ก็เดินทะเลาะกันมามาที่ซอยข้างโรงแรมนี่แหละ
แล้วเหมือนกับเสียงดังไงพอคนทะเลาะกันผัวเมียทะเลาะกันก็เหมือนจะมีการทำร้ายกัน
แล้วจังหวะนั้นน่ะนะพี่ของนายนรงฤทธิ์ก็คือนายวีรพงศ์พี่ชายเนี่ยก็เดินตามมาด้วยนะ

แล้วจังหวะที่รอปภค่ะคุณลุงปัญญาเนี่ยเป็นรอปภของโรงแรมเห็นเหตุการณ์พอดี
ก็รู้แหละว่านั่นน่ะคือเรื่องผัวผัวเมียเมียแต่ลุงก็พยายามเข้าไปห้าม
กลัวไงกลัวว่าจะเกิดอันตรายก็ไปห้ามอย่างสุภาพแล้วนะ

ปรากฏว่าพี่ชายเนี่ยคือนายวีระฉุนแทนน้องชาย
นายวีรพงศ์ก็เลยมาทำร้ายรอปภก่อน
แล้วน้องชายก็ตามมามารุมกระทืบแบบนี้
โอ้โหไม่ได้กระทืบอย่างเดียวคุณในมือเนี่ยอาวุธเนี่ย
ท่อนไม้ท่อนเหล็กยาวแล้วไปฟาดเขาขนาดนี้เนอะ
ใช่ค่ะแล้วเนี่ยตอนที่ลุงโดนทำร้ายมีพลเมืองดีเขามาเห็นพอดี

ชื่อว่านายวีรยุทธ์หรือว่านายติ๋วถิ่นสูงโคก
ตอนนั้นเนี่ยนะที่พลเมืองดีขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมา
คุณผู้ชมดูสิพยายามจะไปห้ามปรามนะ
แล้วจังหวะนั้นรอปภก็เลยวิ่งหลบหนีหนีตายมาค่ะ

สองพี่น้องจะมาทำร้ายพลเมืองดี
แล้วพอทำร้ายไม่ทันเอาไม้มาตีตีตีรถของพลเมืองดี
โอ้โหอะไรจะกร่างขนาดนั้นนะคุณนะ ซึ่งทีนี้พอมีกู้ภัย
เขามาช่วยต้องทำแผลให้รปภนะปรากฏว่าเอาตัวรปภส่งโรงพยาบาลมหาวิทยาลัยบุรพาอาการหนักเลยนะคุณเป็นตายเนี่ยเท่ากันเพราะว่าเลือดคั่งในสมองอะค่ะ
ทีนี้ต้องส่งต่อแล้วมาที่กรุงเทพมหานคร

แล้วจับกลุ่มได้แล้วจริงคุณสืบสกุลคุณผู้ชม
สามารถจับกลุ่มตัวพี่น้องคู่นี้ได้แล้ว

ไปจับได้ที่ไซส์งานก่อสร้างในกรุงเทพ
นี่ค่ะตอนที่ยกมือไหว้แบบนี้
น้องจับได้ที่ริมชายหาดบางแสน
แล้วเนี่ยทั้งคู่ก็ให้การรับสารภาพ
แล้วยกมือไหว้ขอโทษคนเจ็บผ่านสื่อ

คุณผู้ชมเสียงผู้หญิงเนี่ยคือภรรยาของน้องชายที่เป็นจุดเริ่มต้นว่าทะเลาะกันมา
ครับคุณผู้ชมฮะเหตุการณ์นี้มีคำถามนะเพราะเห็นยกมือไหว้

แต่มีคำถามว่าตอนทำทำไมไม่คิด
หนึ่งคำถามแล้วนะสองคุณจะรับผิดชอบชีวิตลุงรอปภเขายังไง
เพราะตอนนี้เขาอาการสาหัสเป็นตายเท่ากันนะนะ

คือตอนนี้คุณมาทำท่าสำนึกผิดแต่ตอนทำอะ
ทำไมทำแบบโอ้โหไม่ยั้งมือเลยอะคะ
ถามว่าแล้วญาติลุงจะทำยังไง
ญาติของลุงรอปภแล้วก็เจ้าของร้านกาแฟสดที่โรงแรมเนี่ยนะ
เขาบอกว่าอย่ายอมต้องเอาให้ถึงที่สุด
สำหรับพวกที่กลางชอบใช้ความรุนแรง
จะมาไหว้สวยรวยกระเช้าทีหลังจะต้องได้บทเรียน
ทีนี้ค่ะตำรวจก็ต้องดำเนินคดีกับสองพี่น้อง
ก็โดนไปนะคะทั้งข้อหาบุกรุกสถานที่ผู้อื่นยามวิการ
แล้วก็ร่วมกันพยายามฆ่าผู้อื่น
นี่แหละต้องส่งตัวสองพี่น้องโหดคู่นี้เนี่ย

ทั้งหมดทั้งมวลก็ต้องไปดูอาการของผู้บาดเจ็บอีกด้วยนะฮะ
ถึงจะแจ้งข้อหาเพิ่มด้วยนะ